ท่วมแล้วมันหลากเข้าท่วมบ้านเรือนประชาชนเนี่ย
จะยังเห็นเด็กเห็นเด็กเล่นน้ำอยู่
อันนี้ต้องระวังคุณผู้ชมฮะเพราะว่าที่บ้านดุงอุดรเนี่ย
ครับเหตุเกิดบริเวณฝ่ายน้ำล้นแห่งใหม่
ที่ใช้กั้นลำห้วยสามแพร่งพื้นที่บ้านโนนศึกษาอำเภอบ้านดุงที่อุดร
เมื่อวานนี้คือจริงเนี่ยชาวบ้านไปยกยอหาปลากัน
แต่ต้องแจ้งขอความช่วยเหลือจากทีมกู้ภัยเลยครับ
ให้ลงไปช่วยเหลือเด็กวัยรุ่นสองคนไหลไปตามกระแสน้ำไหลเชี่ยวแบบนี้

เนี่ยเราไปติดอยู่ตรงนั้นนะฮะ

ตรงนี้มันจะอยู่ห่างจากหมู่บ้านประมาณสักสี่กิโลครับ
ชาวบ้านเขาบอกว่าเห็นเด็กโดนน้ำพัดไปไกลกว่าร้อยเมตร
ตอนแรกเด็กพยายามฝืนนะไหว้ถวนน้ำเอา
ชาวบ้านก็บอกพยุงตัวไว้ก่อนพยุงตัวไว้ก่อน
แล้วก็ปล่อยให้ตัวไหลไปตามน้ำ
ภาพแบบนี้มันหวาดเสียวจริง หวาดเสียวจริง น่ากลัวมากแล้วน้องตัวนิดเดียวอะมันคลานไม่ไหวอะ
ก่อนคนจะเข้าไปช่วยเนี่ยพี่ปุ้ยพี่เบิร์ตเด็กเขารออยู่เป็นชั่วโมงนะ
เป็นชั่วโมงเลย ลอยตัวอยู่อย่างนั้นเกาะกิ่งไม้รอความช่วยเหลือเป็นชั่วโมง
สุดท้ายนักประดาน้ำเข้าไปช่วยเหลือมาได้แล้วก็พาเด็กขึ้นจากฝ่ายขึ้นมาได้อย่างปลอดภัย
ตัวนิดเดียวเองแสดงว่าน้องก็อึดพอสมควรนะไปเกาะ

ชาวบ้านก็มาลุ้นให้กำลังใจกันเพียบเลย
ทราบว่าเด็กสี่คนชวนกันมาเล่นน้ำจริงวันเสาร์มารอบหนึ่งแล้ว
เมื่อวานนี้วันอาทิตย์มาเล่นกันอีกรอบหนึ่งแต่เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันครับ
นี่คนที่สองนะค่อยช่วยมาทีละคนทีละคน
ทีนี้เด็กวัยสิบสามปีกับเด็กหญิงวัยสิบสองปีเนี่ยเป็นสองคนที่โดนกระแสน้ำพัดไปไกล

หลังจากนี้ก็เจ้าหน้าที่เขาฝากเตือนไปยังผู้ปกครองแล้ว
คุณพ่อคุณแม่เตือนเลยนะเห็นน้ำมาแบบนี้เด็กอาจจะนึกสนุก
ใช่ อยากไปเล่นที่ฝ่ายน้ำล้นโอ้ ตอนตอน
ตอนเรียนเด็กเนี่ยชอบมากเลยไอ้หน้าน้ำหลากแบบนี้
อยากจะไปเล่นอยากจะกระโดดลงไป
แล้ว มันดูมันดูเหมือนสไลเดอร์ไง น้ำมันไหลไปตามฝายเนี่ย นะฮะ แต่จริงๆคือ อันตรายค่ะ เออ
มันดูเหมือนสไลเดอร์ ก็อยากมาเล่นกัน ดู สนุกอะ
ไม่ได้นะลูกนะอันตรายมากนะลูกช่วงนี้
แล้วเวลาไปเล่นเนี่ยไม่ได้มีห่วงยาง

ชูชีพเสื้อพยุงตัวก็ไม่มีนะฮะ
เพราะฉะนั้นแล้วระมัดระวังดูแลบุตรหลานของท่านด้วยนะคะ